ใครที่อินกับละครเลือดเจ้าพระยา
มาดูทางนี้เลยนะจ๊ะเพราะว่าอะไรไปดูลีลากำนันทง
ซึ่งพี่จิ๊บวัสสุเนี่ยเล่นไว้ดีมากคนอินมากเวอร์
งานนี้พ่อกำนันทงขอเอาใจภรรยาและลูกของเขาด้วยนะคะ

อินไม่ไหว กับบทพ่อกำนันทง
งานเนี้ยพ่อกำนันเขาขอเอาใจสีภรรยา
จ๊ะจ๋าพิมรตาและเต้าลูกๆของเขา
นั่นก็คือไข่ตุ๋นแอนมะลิลูกรัก
บอกเลยงานเนี้ยพ่อทุ่มสุดตัว
เพื่อลูกเพื่อเมียจ้า โดนพลัก

พ่อบอกพ่อเล่นเองพ่อตีโชว์ให้ดู

โอ้โหลูกมาชมลูกมาชม
พ่อเลย
ชมพ่อเลยอากี
วื้ยลูกกลัวแนวพ่อจ๋ากลัวโดนทับจะ
เป็นน่ารักน่าเอ็นดูครอบครัวสุขสรรค์เวอร์
ใดๆก็คือพ่อกำนันแลดูแข็งแรง พร้อมเตะปิ๊บดังกังวานแน่นอนเจ้าค่ะ
เฮ้ยลูกกลัวแนวพ่อจ๋ากลัวโดนทับจับพ่อ
เจาะแจ๊ริมจอ